อ่าส่วนเรื่องนี้ค่ะแหมเราเจอเรื่องแบบนี้จะว่าขำก็ขำ
แต่มันขำไม่ออกจริง นะคะคุณยายท่านหนึ่งท่านก็อายุเยอะแล้วค่ะ ยังไงฮะ
ความจำก็หลงลืมอายุเก้าสิบเอ็ดปีก็เห็นมอเตอร์ไซค์หลานจอดอยู่
ไม่ได้ใช้แล้วคนขายของเก่าเขาขับรถผ่านหน้าบ้านพอดี
ขายค่ะ ขายให้หลานกับคนขายของเก่าเอามาพันหนึ่งแล้วกัน ฮะ
เรียบร้อยค่ะ ขึ้นรถไปเรียบร้อย พอหลานมาเนี่ยนะคะ โอ้โห
ก็เอาเงินให้หลานบอกจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใช้
เป็นเศษเหล็กนะคะก็ขายไปหนึ่งพัน
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยค่ะคือผู้ชายผู้หญิงกำลังเข็น
มอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายรถแล้วขับออกไปคุณรัชดาพรค่ะ
หลานของคุณยายเอามาโพสต์ไว้ให้โลกออนไลน์ช่วยกันตามหาหน่อย
เตอร์ไซคันนี้ค่ะช่วยเอากลับมาคืนด้วยนะคะ
คุณยายหลงลืมขายรถของเธอให้กับรถรับซื้อของเก่าที่ผ่านหน้าบ้าน
อยู่ที่ซอยด่านสำโรงสมุทรปราการ หนึ่งพัน บาท
ผู้สื่อข่าววันนี้ไปคุยกับคุณรัศดาพร
ซึ่งเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์บอกคือมอเตอร์ไซคันนี้มันก็เสียนะ
ไม่ได้ขับไปไหนมาไหนเลยก็จอดเอาไว้รอซ่อม
ช่วงสายเขากลับมาจากที่ทำงานก็ไม่เห็น
เธอก็ไม่เห็นเธอก็คิดว่าคุณยายสงสัยเข็นเข้าไปไว้ในบ้าน

คุณยายบอกขายให้แล้วนะรถมอเตอร์ไซค
ขายให้กับรถรับซื้อของเก่าไปเรียบร้อย
เอาเงินมาให้ด้วยเนี่ยขายได้พันหนึ่ง
เนี่ยนะคะเอาเงินมาให้ด้วย
โอ้โหจะดีใจดีไหมเนี่ยคุณรัศดาพร

ตอนได้ยินตอนนั้นเข่าซุดพูดไม่ออก
ยายก็อายุเยอะตัวเองก็รู้แล้วคุณยายก็หลงลืม
อีกอย่างหนึ่งซึ่งท่านก็คิดว่ารถก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ขายไปซะเถอะ

แล้วตอนนี้น่ายังอยู่อย่างเงี้ยคือประมาณสี่
โมงกว่าพี่มาพี่เลี้ยวรถเข้ามาปุ๊บรถพี่ไม่อยู่แล้ว
พี่ก็เลยนึกว่ายายเข็นรถเข้าบ้านก็เลยมาดูในบ้านก็ไม่มีรถ
พอลงจากรถได้ถามว่ายายรถไปไหน อืมกูตายแล้ว

ขายไปพันหนึ่ง โมไซค์นี่นะ ยังผ่อน ใช่ ใช่ หลักฐานยังอยู่เลยเงินยังมีพี่คิดว่ายายก็น่าจะ

ซ่อมได้ นี่นะคุณยายคุณยายสงสัยจะเป็นแฟนหนังเรื่อง How to ทิ้ง เห็นวางไว้ไม่ได้ อืมนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยคุณสองสามีภรรยาที่เป็นรับซื้อของเก่าไปเนี่ยก็
พบพนักงานสอบสวนสพสำรงเหนือ

แล้วคุณรัชดาพรก็คืนเงิน หนึ่งพัน บาท
ให้กับสองสามีภรรยาที่รับซื้อของเก่าเช่นเดียวกันค่ะ
จบเรื่องค่ะคุณผู้ชมนี่นี่ตอนที่เขาเอารถมาคืนนะคะ